จากมาตรการที่เข้มข้นนี้เองค่ะร้านชาบูแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
ข้อความเขียนแบบนี้ค่ะเอาอีกแล้วเหรอจะสั่งปิดอีกแล้วเหรอ
หนี้เก่ายังเคลียร์ไม่หมดความผิดประชาชนหรือเปล่า
คนพวกเห็นแก่ได้รับเงินรับคนติดเชื้อเข้ามาได้เงิน
และประชาชนได้อะไรได้รับความเดือดร้อน
ยังไงก็จะเปิดตายทั้งขึ้นทั้งร่อง
ลูกเมียก็ต้องดูแลพนักงานก็ต้องมีเงินกินข้าว
ยังไงก็ไม่ปิดร้านจะจับก็มาจับเลยอยู่ก็อดตาย
โพสต์นี้เผยแพร่ออกไปนะคะชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจ
บอกว่าอยากจะให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้หลายคนบอกว่าอยากจะไปอุดหนุน
บางส่วนยังเป็นผู้ประกอบการนะคะลักษณะคล้ายกัน
ก็มาแชร์ประสบการณ์ด้วยอย่างไรก็ตามนะคะ
คำสั่งกรุงเทพมหานครออกเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมค่ะ
ร้านอาหารยังคงเปิดให้บริการและรับประทานในร้านได้
แต่ห้ามมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และต้องปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข
และร้านที่ให้บริการแบบบุฟเฟ่งดตักอาหารส่วนกลางด้วยตนเองนะคะ
ส่วนมาตรการที่บอกว่าสั่งกลับบ้านได้เริ่มสี่มกราคมไม่ใช่วันนี้นะคะ
ส่วนที่นนทบุรีค่ะมีการสั่งปิดวัดทำไมต้องสั่งปิดวัด
เพราะเจ้าอาวาสติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
วันนี้ชื่อว่าวัดละหารค่ะอยู่ในตำบลสโนลอยอำเภอบางบัวทองนะคะ
ปิดชั่วคราว หนึ่งถึงสิบสี่ มกราคม และใช้สถานที่ของวัดนั่นแหละ
เป็นสถานกักดูอาการ สังเกตอาการของบรรดาคนในวัดนะคะอืม ค่ะ
คำสั่งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่พบว่าเจ้าอาวาสติดเชื้อโควิด
จากการเดินทางไปตามกิจนิมนต์ไปเทศนาในพื้นที่ต่างๆของสมุทรสาคร
ขณะเดียวกันค่ะเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
นำทีมตรวจคัดกรองมาตรวจพระภิกษุและสามเณรที่วัด
ทางวัดมีการปิดประตูไม่ให้บุคคลไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในวัด
เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนอกจากนี้ไม่มีการรับศพตั้งสวดด้วยนะคะ
ส่วนศพที่ตั้งบำเพ็ญกุศลก่อนหน้านี้มีการชาปนกิจวันนี้ทันทีค่ะ
ส่วนมาตรการที่ระยองมีการนำรถพระราชทานตรวจโรคติดเชื้อนิรภัย
มาให้บริการตรวจเชื้อโควิดกลุ่มเสี่ยงที่จังหวัดระยองนะคะ
จุดที่เขาไปตั้งก็คือตลาดนัดเนินอุไรที่อำเภอเมือง
มีคนเข้ามารับการตรวจส่วนใหญ่เป็นลูกค้าร้านต้นหมูกระทะ
สาขาข้างห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งตามที่ศูนย์โควิด สิบเก้า ระยอง
ประกาศให้ลูกค้าที่เคยไปรับประทาน สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ธันวาคม
รายงานตัวด้วยมาตรวจหาเชื้อด้วย
เพราะตรวจพบว่าเจ้าของร้านและลูกค้าติดเชื้อรวมทั้งหมดสามรายด้วยกัน
นี่คือมาตรการของจังหวัดต่างนะคะคุณผู้ชม
กดติดตามไว้กดไลค์ไว้เวลามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
เราจะได้รับทราบและไม่ทำผิดค่ะ ค่ะ